เหตุการณ์นี้ก็ถือว่าไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับ
คือมีผู้ชายสองคนเขาก็ถูกตำรวจไล่ตามจับกลุ่มอยู่นะฮะ
ไปขายยาไวอากร่าผิดกฎหมาย อืม
หนีไปอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งที่ประจวบคิริขันตำรวจปคบเขาก็ตามไป
บ้านหลังนี้นะครับทุกผู้ชมครับ ช่วงบ่ายๆเย็นๆวันนี้นี่แหละนะ
ก็พยายามเจรจาเกลี้ยกล่อมให้ออกมามอบตัวนะฮะสุดท้ายเนี่ย
ตะโกนเจรจาเกลี้ยกล่อมกันอยู่สักพักนึงมันมีเสียงปืนดังขึ้น
แล้วทั้งสองคนนี้ยิงตัวตายในบ้านนะครับท่านผู้ชมครับ บ้านหลังนี้ครับ
กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค
ของกองบัญชาการสอบสวนกลางนะฮะหรือว่าตำรวจปคบ.
นำหมายค้นของศาลจังหวัดประจวบคิริขันไปค้นบ้านหลังนี้นะฮะ
อยู่ริมถนนเพชรเกษมฝั่งขาล่องไปภาคใต้ในพื้นที่บ้านดอนเหียง
ตำบลเกาะหลักอำเภอเมืองประจวบคิริขันธ์ นะฮะ หลังจากที่สืบทราบว่ามีผู้ต้องหาเนี่ยนะครับ
แล้วก็มีการซุกซ่อนผลิตภัณฑ์ยาผิดกฎหมายนะลักษณะไวอากร่าเนี่ย
ซุกซ่อนอยู่ที่นี่บ้านปูนสองชั้นนะครับรั้วรอบขอบชิด
มีกล้องวงจรปิดติดไว้รอบบ้านด้วย เจ้าหน้าที่มาถึงก็ตามภาพเลยครับ
ปิดล้อมนะเพื่อไม่ให้ผู้ต้องหาเนี่ยหลบหนีแล้วก็ตะโกนไปเจรจาพูดคุยนะครับ
คนที่เช่าพักอาศัยอยู่บนชั้นสองของบ้านเนี่ยคือนายวิจิตร โพธิล่ามนะอายุสามสิบแปดปี
เขาเป็นชาวเพชรชบูรณ์นะตามพื้นเพตามภูมิลำเนานะครับแต่นายวิจิตรเนี่ยไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่เข้าไปในบ้าน
บอกว่ายังไม่พร้อมให้ตรวจค้น ตอนแรกที่ไปถึงนะ แล้วโทรไปแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ
เพื่อจะให้มาดูเพราะว่าไม่ยอมให้ปคบเข้าไปตรวจค้น
แล้วก็บอกด้วยว่าถ้าฝ่าฝืนเนี่ยนะจะเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวจะฆ่าตัวตาย
นายวิจิตเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยู่กับเพื่อนเป็นผู้ชายเป็นชาวต่างชาตินะ
ซึ่งมีโรคประจำตัวด้วยแล้วก็ยังไม่พร้อมจะถูกดำเนินคดี
นี่เขาบอกอย่างนี้นะครับ จนกระทั่งสัก สิบเอ็ดนาฬิกาที่เจ้าหน้าที่ไปถึงนะฮะ
ยังไม่ยอมออกมาไม่ยอมให้เข้าค้นเขาเข้าไปในบ้านสิบเอ็ดนาฬิกานายวิจิตรเนี่ยลงมาพบเจ้าหน้าที่อีกครั้ง
นะเพื่ออ่านหมายสารแต่เจ้าหน้าที่เนี่ยอาศัยช่วงนี้ นี่ฮะเจ้าหน้าที่บอก
ถ้าอย่างนั้นไม่ให้เข้าไปไม่เป็นไรขอทำตามหน้าที่หน่อย
ช่วยลงมาพบแล้วก็มาฟังเรื่องการอ่านหมายค้นจากศาลหน่อยนะฮะ ช่วงนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยอาศัยจังหวะ
เข้าไปด้านในนะครับโดยขึ้นไปทางบันไดด้านหลังนะฮะ
ปรากฏว่าเพื่อนผู้ชายของนายวิจิตรที่เป็นชายชาวต่างชาตินะครับ
เจ้าหน้าที่ปคบเนี่ยต้องหลบกระสุนนะครับ มีอยู่นายหนึ่งเนี่ยกระโดดหลบตกจากชั้นสองบาดเจ็บไปนายหนึ่งนะครับ
จากนั้นเที่ยงครึ่งเจ้าหน้าที่ได้ยินเสียงปืนอีกหลายนัด ค่ะ
หลังจากพยายามเข้าไปตอนสิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดนาฬิกาแต่ถูกยิงใส่ต้องกระโดดหลบออกมานะฮะ
เที่ยงครึ่งเนี่ยเจ้าหน้าที่ได้ยินเสียงปืนอีกหลายนัด
พอเสียงปืนสงบลงก็เลยเอ้านั้นเข้าไปตรวจสอบอีกทีนึงนะครับ
ก็ไปดูจุดที่เป็นห้องนอนด้านหน้าห้องน้ำ พบศพนายวิจิตรนั่นแหละ
ที่ออกมาคุยกับเจ้าหน้าที่เมื่อสักครู่เนี่ยฮะที่หน้าบ้านแล้วไม่ยอมให้เข้าบ้านนะฮะ
นอนเสียชีวิตอยู่ที่พื้นนะครับ ที่ห้องนอนหน้าห้องน้ำนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็มีรอยกระสุนเนี่ยอยู่ที่หน้าอกสองนัด
มีบาดแผลถูกยิงที่ขมับซ้ายทะลุขวาด้วยนะครับ
ใกล้ศพนายวิจิตรมีศพของชายชาวต่างชาติ
ชื่อนายรัสโซมาโคอายุหกสิบเอ็ดเป็นชาวอิตาลี
เสียชีวิตลักษณะแบบนี้ครับนั่งคอพับอยู่บนพื้น
มือขวากำปืนขนาดเก้ามอมอ
ขมับขวามีรอยกระสุนปืนทะลุขมับซ้าย
เสียชีวิตทั้งสองคนเลยนะครับ แต่เขาก็ยังยืนยันว่าไม่ยอมให้จับกลุ่มนะครับจะจะดำเนินการเกี่ยวกับอิทธิ
ตัวเองทั้งคู่เนี่ยมีอาการเจ็บป่วยมีโรคประจำตัว ถ้าถูกควบคุมตัวแล้วกลัวจะไปเสียชีวิตในห้องขังอะไรประมาณนี้นะครับเจ้าที่ที่ปิดล้อมบ้านอยู่เนี่ยได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดนะครับ
ก็เป็นสัญญาณบอกเหตุว่าน่าจะเกิดเหตุร้ายในบ้าน
แล้วก็เป็นชาวต่างชาติ อีกหนึ่งรายเสียชีวิตนอนอยู่เคียงคู่กันหน้าประตูห้องน้ำ
คือปฏิบัติการตั้งแต่ช่วงสายที่ไปถึงจนเที่ยงไป
บ่ายเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็พยายามหลายอย่าง
เจรจาพูดคุยเขาก็ออกมาพบนะฮะ
แต่ไม่ยอมให้เข้าไปสุดท้ายพอเข้าไปเนี่ย
ถูกยิงใส่อยู่ครั้งหนึ่งรอบหนึ่ง
ตัวตายทั้งคู่เลยนะครับ จากการสอบสวนเนี่ยทำให้ทราบว่านายวิจิตร เป็นผู้ผลิตยาเสริมสมรรถภาพทางเพศ นะแต่ว่าเป็นยาปลอมนะครับเป็นรายใหญ่ด้วยนะครับ ส่งขายผ่านออนไลน์นะฮะมีลูกค้าทั่วประเทศเลยก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ระดมกำลังกวาดล้างผู้ต้องหาได้เยอะเลยนะครับแล้วซัดทอดว่ารับยามาจากนายวิจิตรที่เป็นต้นทาง ก็สืบสวนจนทราบว่าแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับนายวิจิตร ค่ะ
เขาเช่าบ้านอยู่ที่ประจวบคิริขันนี่แหละนะเพื่อเก็บยานะแล้วก็กระจายสินค้าต่อ เจ้าหน้าที่ตรวจค้นในบ้านเนี่ย พบของกลางเยอะเลยนะฮะ นี่ครับ เป็นพวกไวอากราปลอมเยอะแยะไปหมดนะครับนะมีหลากหลายยี่ห้อนะเป็นของปลอมหมดเลยนะ ซุกซ่อนไว้ในบ้านนะครับมีคอมพิวเตอร์อีกสองเครื่อง ซึ่งมันเชื่อมโยงกับระบบออนไลน์นะครับ
รจุขนส่งเอกชนอะไรพวกนี้อีกอีกหลากหลายยี่ห้อนะครับ แล้วที่สำคัญคือมีรายชื่อลูกค้าเยอะเลย ลูกค้าจะรู้ไหมเนี่ยยาปลอมเนี่ย นี่ฮะ สาเหตุที่นายวิจิตรกับเพื่อนชายชาวต่างชาติเนี่ยไม่ยอมมอบตัวแล้วยิงตัวตายเจ้าหน้าที่คาดว่าคงจะเครียดด้วยนะฮะเพราะว่า ข้ค่ะ อืม อหาพวกนี้เนี่ยพวกผลิตยาปลอมจำหน่ายยาปลอมเนี่ยอัตราโทษมันสูงมาก นี่ครับเขาเป็นเพื่อนชายคนสนิทกันนะครับท่านผู้ชมครับสองคนนี้

คล้องคอติดตัวตลอดเชื่อว่านี่แหละทำให้แคล้วคลาดมาได้หลบคมกระสุนมาได้
อืม มันเดินมาแล้วก็ยิงใส่เลย อ๋อยิงใส่เราเลยเราก็โดดหลบ ครับ อ๋อแล้วก็คือไม่โดนกระสุนแต่ว่าตก
จากชั้นสองมา หลวงปู่สวงกับหลวงปู่หลิว หลวงปู่หลวงปู่สวง หลวงปู่หลิว หลวงปู่หง ครับ หลวงปู่หง
แล้วก็กิ่งสุรินทร์ อ๋อแล้วก็มีกิ่งสุรินทร์ด้วย
นี่พี่เขาบอกมีสามมีสี่องค์
ทำไมข้างหน้ามีสามอ๋ออยู่ข้างหลังอีกองค์หนึ่งนะฮะ

ผู้ที่ผลิตยาแผนปัจจุบันโดยไม่ได้รับอนุญาต
ตามมาตรา สิบสอง พรบยาพศสองพัน
ขายยาแผนปัจจุบันโดยไม่ได้รับอนุญาต
ระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
แล้วถ้าขายยาปลอมนะ มีโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงยี่สิบปี
โทษปรับเนี่ยคือ สองพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท

แต่โทษติดคุกนี่ติดคุก ทั้งห้าปีทั้งหนึ่งถึงยี่สิบปี
ก็เลยเชื่อว่าผู้ต้องหาสองคนนี้ก็เลยไม่ยอมมอบตัว
แต่แหมถึงขั้นยิงตัวตายเลย นั่นน่ะสิ